ภาพรวมคะแนนหน่อยเริ่ม จากกรุงเทพมหานครก่อน ค่ะ
โดยเฉพาะนะครับโอ้โหยังไงเนี่ย
เขตยี่สิบเนี่ยคือเขตลาดกระบัง ลาดกระบังยกเว้นแขวงลำปะทิว ลบคะแนนนี้
ลบดูนะสามสี่เจ็ดสี่เก้า ลบด้วยสามสี่เจ็ดสี่ห้ามันห่างกันสี่คะแนนลบ

นี่ถ้าเป็นวิ่งแข่งเขาต้องตัดสินด้วยภาพถ่ายนะ
กลายเป็นว่าอะไรนี่เป็นเขตเดียวในสามสิบสามเขตในกรุงเทพนะ
ที่เพื่อไทยเนี่ยชนะก้าวไกล
นี้ใช่ไหมที่ผู้สังเกตการเรียกร้องให้นับคะแนนอีกรอบนึง
ถูกต้องเนี่ยค่ะก็ตอนนี้เนี่ยเพื่อไทยผู้สมัครเพื่อไทยนางสาวธีรรัตน์ สำเร็จวานิชเนี่ยนะคะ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
เป็นยังไง ภาคเหนือนะครับพรรคเพื่อไทยนะฮะพรรคเพื่อไทย เหนือก่อนเลยเหนือก่อนเลย
ได้ ยี่สิบสาม เขตนะครับ แล้ว ก็พรรคก้าวไกลได้ ยี่สิบ เขต ค่ะ
พลังประชารัฐสิบหกภูมิใจไทยห้า
รวมไทยสร้างชาติสองนะครับชาติพัฒนา

นี่คือภาคเหนืออ้าวใครอยู่ภาคเหนือ

ที่อีสานหน่อยละกันค่ะคุณผู้ชมอีสานเนี่ยก็โอ้โหดูค่ะ
เพื่อไทยเนี่ยได้เจ็ดสิบสามนะแล้วก็รองลงมาเป็นภูมิใจไทยนะ
สามสิบห้า ส่วนก้าวไกลเนี่ยแปดนะคะ ครับ ใช่แล้วก็พลังประชารัฐเจ็ด
ค่ะนะครับไทยสร้างไทย๕ประชาธิปัตย์๒นะครับ
แล้วก็โอ้โหอีกอันหนึ่งไกลเหลือเกิน นะครับ เออ
ไม่รู้คุณผู้ชมคือเป็นพรรคท้องถิ่นนะ แล้วชนะผู้สมัคร อ่า
ของเพื่อไทยเดิมอะสองเขตฮะนี่แหละฮะ
ครับมีฐาสไทยปัฒนาได้หนึ่งด้วยน่ะใช่คุณผู้ชม
เขาบอกว่าถ้าใครได้ภาคอี
สารเยอะที่สุด ก็อาจจะมี ครับ
โอกาสในการจัดตั้งรัฐบาล แต่เมื่อกี้เพื่อไทยได้เยอะที่สุดนะ แต่ว่าก้าวไกลมาแย่งซะเยอะ ใช่
ไงอ้าวดอมดูภาคกลางหน่อย ภาคกลางเนี่ยคุณผู้ชมมาเจ็ดสิบห้าเขตครับ
เขตเป็นของก้าวไกลไปแล้ว

แล้วก็ภูมิใจไทยสิบห้าครับ
พลังประชารัฐเก้านะแล้วก็มี ชาติไทยพัฒนา

รวมไทยสร้างชาติ เจ็ด ประชาธิปัตย์ สอง ครับ
อันนี้ต้องบอกนะว่าเป็นภาคกลางรวมกับภาคตะวันออก

แล้วไปดูภาคใต้หน่อยไหมคะ

ไปดูครับว่าภาพรวมภาคใต้เป็นยังไง
ภาคใต้นี่แทบจะไม่มีแดงเลยนะ
ประชาธิปัตย์สิบเจ็ดครับ

ภูมิใจไทยสิบสองนะครับ

นี่แหละรวมทั่วประเทศก็จะเป็นอย่างที่ผู้ชมเห็นตอนนี้คือต้องบอกว่าตอนนี้ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์คะแนนอย่างไม่เป็นทางการครับ ใช่ครับ